คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่วัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมกันค่ะ
เพราะว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
มีคนร้ายซุ่มยิงไปที่เพิงพักคนงาน
ซึ่งทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่วัดอ้อน้อย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยังบอกไม่ได้นะคะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือไม่
แต่ดูจากพฤติกรรมของคนร้ายแล้ว
เชื่อว่าน่าจะเป็นการข่มขู่มากกว่า
ไม่น่าจะคาดหวังถึงเรื่องของการทำให้เสียชีวิต
ซึ่งพระพุทธอิสระก็นำตำรวจเดินที่บริเวณจุดเกิดเหตุเดินดูหลักฐานนะคะ
เพื่อที่จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
พระพุทธอิสระวัดอ้อน้อยนำพันธุ์ตำรวจเอก
วิติพจน์พจนาคมผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรภาคเจ็ด
และชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบบริเวณหลังวัด
หลังเกิดเหตุนะคะมีคนร้ายดักซุ่มยิงเพลิงพักคนงาน
ที่ทำหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับวัด
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
จากการตรวจสอบบริเวณเพลิงพักของคนงานและป่าด้านหลังวัด
ปลอกกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรจำนวนหกปลอก

เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมจะสอบพยาน
และให้เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบวิถีกระสุน

พระพุทธอิสระบอกว่าก่อนหน้านี้
ก็ถูกคนร้ายซุ่มยิงเข้ามาภายในวัด
อย่างต่อเนื่องบอกว่าแทบทุกเดือนเลยนะคะ
ก็เลยขอฝากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ได้รับรายงานเบื้องต้นกรณีเหตุคนร้าย
ใช้อาวุธปืนกราดยิงเข้าไปภายในวัดอ้อน้อยแล้ว
และได้สั่งการให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นการก่อเหตุจากเรื่องส่วนตัว
โดยไม่ได้มีความประสงค์สร้างความสูญเสียต่อชีวิต
แต่ขณะนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นกลุ่มไหน
รวมถึงคนร้ายนำอาวุธปืนมาจากไหน
ซึ่งต้องรอการสืบสวนจากตำรวจในพื้นที่ที่รับผิดชอบอีกครั้งค่ะ